มีของดีมาเสิร์ฟค่ะแต่บอกเลยว่าเป็นอาหารตานะ
คุณผู้ชมคะดูแล้วอาจจะอิ่มใจ

บอกเลยว่าคัดมาเน้นแบบคนคุณภาพคุณผู้ชม
ค่ะกล้ามเป็นมัดเลยอย่าว่าอย่างนู้นอย่างนี้
เปิดกันที่คนแรกค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้นี่
ใหญ่ไหมคะใหญ่พอไหมคะ

อย่าเพิ่งคิดลึกคุณผู้ชมที่ถามนี่คือ
กล้ามของพี่เคลลี่เขาใหญ่พอไหม
บอกเลยว่าเห็นล่ำบึกแบบนี้
พี่เคลลี่นะคะยังหนุ่มแน่นหน้าเด็กแบบนี้
เคาะอายุกาดอกจันทร์เอาไว้ห้าสิบแล้วจ้า
เลขห้าแล้วเหรอ นี่หนุ่มใหญ่วัยห้าสิบนะคะแต่แน่นอนว่า
หล่อสวนทางอายุจริงคุณผู้ชม
และที่สำคัญการดูแลสุขภาพร่างกายพี่เคลลี่เขาเป๊ะจริง
ดูกล้ามดูลอนกล้ามหน้าท้องต่างนะคะ

ยิ่งตอนนี้เพิ่งโสดไงรับบทพ่อม่ายป้ายแดงไม่แปลก
คุณผู้ชมสาวนี้นะคะทั้งสาวแท้สาวเทียมแหละ

ที่สำคัญพี่เคลลี่เขาก็เป็นแบบหนุ่มใหญ่ที่ดูอบอุ่นด้วยนะจ๊ะ
ยิ่งตอนนี้ละครเพลิงพระนางกับมารีรันเนี่ยนะคะ

ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ก็ละครดังพี่เคลลี่ก็หล่อมากคุณผู้ชม
มาดูกันต่อดีกว่าคนนี้การันตีความแซ่บร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ให้ดูเลยค่ะใส่แมสใส่หมวกอาจจะมองหน้าไม่ชัด

พี่โจ้โจอี้บอยคุณผู้ชม
หนุ่มคนนี้นะคะเขาร้อนแรงตั้งแต่สมัยวัยรุ่นนะคะ
แต่เวลาผ่านมาแล้วคุณผู้ชมตอนนี้พี่โจ้เนี่ย
เอาจริงอายุจะแตะเลขห้าแล้วนะคะ
ยังดูเผ็ดยังดูแซ่บใช่ไหมคุณผู้ชม
กีฬาในร่มก็เป๊ะกีฬากลางแจ้งก็เลิศมาก
คุณก็เลยยังฟิตเปี้ยนะคะเป็นขวัญใจสาวทุกเพศทุกวัย

ดีต่อใจไปหมดเลย
คุณผู้ชมงั้นปิดท้ายดีต่อใจกันต่อเลย

ความแซ่บเนี่ยนัมเบอร์วันแน่นอนพี่แซมยุรนันของเราค่ะคุณผู้ชม
คือเวลาทำอะไรพี่แซมไม่ได้เลย
พระเอกจอแก้วในตำนานของดิฉันยุคนั้นเนี่ยต้องบอกเลยนะว่า
พี่แซมเนี่ยยืนหนึ่งในตองอูนะคะ
หล่อไม่ต้องพูดอะไรเยอะหลักฐานมันอยู่ที่ใบหน้าของพี่แซมอยู่แล้ว
คือคิดว่าแดดดี้เนี่ยน่าจะมีพุงอยู่บ้างอะไรบ้าง
แต่จริงคือไม่มีเลยค่ะคุณผู้ชม
ทุกอย่างยังเป๊ะปังกล้ามแขนกล้ามหน้าอก
หรือว่าความแน่นของหน้าท้องก็ดี
ผิวพี่แซมเนี่ยก็ยังขาวออร่าอีกด้วยนะคะ
ยอมใจนะคือดูแลตัวเองดีสุด
กางเกงแดงกับแว่นแดงคุณผู้ชมมันตัดกับผิวขาวจั๊วเลย
นี่ก็โฟกัสที่กางเกงเขาอย่างเดียว

เป็นว่ารุ่นใหญ่ สุดยอด ไม่มีพุงเลยอะ
ใช่ค่ะดูแลตัวเองได้ดีทุกคนเลยนะคะ